ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสนทนาหลุดที่เขาบอกว่าเป็นแชทหลุด
เป็นแชทที่เปิดเผยออกมาหลายคนได้เห็นได้อ่านข้อความไปแล้ว
ใช่ค่ะเป็นผู้ชายคนนึงที่อ้างว่าคุยกับคุณกติก
ก่อนจะทราบเหตุการณ์ว่าคุณแตงโมตกน้ำ
แล้วก็มีการโอนเงินช่วยเหลือเรื่องค่าทนายหรือค่าดำเนินการต่างให้ อ่า
ไทยรัฐทีวีของเราก็มีโอกาสพูดคุยกับชายคนนี้แล้ว

นะคะเนี่ยค่ะอันนี้เป็นต้นเรื่องเลย
ก็คือข้อความที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เรื่องของแชท
ที่มีการพูดคุยตอบโต้กับคุณกติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมนิดา
ซึ่งเนื้อหาในแชทนี้ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามเนี่ยนะคะ
ใจความก็คือขอบคุณที่ยื่นมือมาช่วยเหลือก่อนจะโต้ตอบกันไปมา
และเอ่ยถึงเรื่องเงินจ้างทนายความ
ซึ่งชายปริศนาคนนี้บอกว่าเดี๋ยวดูแลให้ค่าทนาย

โดยบุคคลดังกล่าวอ้างว่าเล่าหมดแล้วแต่ว่าโดนเพื่อนบังคับ
จนไม่รู้ว่าต้องทำยังไงและพลาดเองที่รับงานแบบนั้นนะคะ อืม
ความทั้งหมดนี้ก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์กัน
หลายคนตั้งคำถามว่ามันแชทหลุดเนี่ยมันแชทจริงหรือแชทปลอม
เพราะว่าปัจจุบันนี้สามารถสร้างแอคเคาน์ใหม่ก็ง่ายเลย

ก็เลยต้องติดต่อไปยังเจ้าของบทสนทนาดังกล่าว
ซึ่งทราบเจ้าของแอคเคาน์อินสตาแกรมรายนี้

จากการพูดคุยผ่านทางวีดีโอคอลนะคะกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณแจ๊คก็แจ้งว่าตอนนี้อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่น
พอทราบข่าวแตงโมก็ส่งข้อความไปหากระติก
แสดงความช่วยเหลือแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้
ได้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวมาก็เลยโทรหาและพูดคุยกัน

และทราบว่ามีการทะเลาะกันบนเรือ
อันนี้เป็นข้อความที่คุณแจ๊คพูดเล่าให้ฟัง
อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าคุณแจ๊คเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้และผู้ชายคนนึงก็ต่อว่ากระติก
และจะพาแตงโมไปหาผู้ใหญ่จนเกิดการทะเลาะกัน
และเผลอผลักคุณแตงโมตกน้ำ
ไม่ใช่เกิดจากการปัสสาวะและพลัดตกเรือ
ฟังเสียงของเจ้าของข้อความทั้งหมดนี้นะคะ
คุณราชาไฮเดอร์ค่ะ แตงโมไม่พอใจที่เขาอะหลอกแตงโมไป ไปรับงานแต่โดยที่แตงโมไม่รู้เหตุผลจริงๆที่เขาทะเลาะกัน
ผู้ชายเนี่ย คือน่าจะเมาสติขาด เขาก็เลย คือทำลายร่างกายอะแตงโมก็เลยผลักลงจมน้ำ ผลักแตงโมตกน้ำเหรอคะ ผลักแตงโมใช่ แต่เขาเขาไม่ได้คิดว่าจะเขาจะ จมน้ำอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาคิดหรือว่าเขาไม่ได้คิดว่าแตงโมจะจมน้ำ
แต่คือแตงโมไม่ได้ไปตามที่ตามที่เขาออกมาแอบอ้างว่า
คือแตงโมจะไปปัสสาวะตรงท้ายเรืออะไรแบบ
มันเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้น
นี่เป็นเสียงของคุณราชาไฮเดอร์คุณแจ็คเนี่ยนะคะ
โดยคุณราชายืนยันว่าโอนเงิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาทไปให้กติก
ส่วนที่เขาตัดสินใจช่วยเหลือคุณกติกเพราะต้องการความจริงเขาบอกแบบนี้นะคะ
เอาตรงก็ไม่ใช่ว่าจะช่วยเขาจริง
คือผมอยากเอาความจริงออกให้สังคมรับรู้ว่ามันคือความจริงนี้มันคืออย่างนี้
คือความจริงนี่มันคือเป็นแบบนี้ไม่ใช่ตามที่เขาแอบอ้างตามที่เขาพูดมา
หรือว่าตามที่เขาออกไปให้กับการตำรวจ

แล้วพี่แจ๊คเนี่ยก็คือจ้างทนายให้เขาจริงเหรอ?

ก็จ้างขอไม่บอกดีกว่า
โอเค โอ้โห นี่ถือเป็นข้อมูลใหม่ที่เราแบบก็ตกใจเหมือนกันนะ

แต่ก็อย่างที่บอกว่าต้องรอก่อนนะ
เพราะอันนี้ก็คือเป็นคำบอกเล่าของคุณ แจ๊ค นะ ใช่ ค่ะ ค่ะ

คลิปวิดีโอสุดท้ายที่คุณแตงโมร้องเพลงเนี่ย
ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเขายืนวัน

มีความยาวถึงเกือบห้านาทีกว่า

ส่วนเสียงที่ได้ยินกันเนี่ยยืนยันว่า
เป็นการพูดคุยกันบอกว่าจะพาแตงโมไปส่งให้กับผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งนะคะ
ที่เราพยายามแกะเสียงที่มันเป็นเสียงคนพูดเนี่ยฟังคุณราชาหน่อยค่ะ คือมันเป็นคลิปยาวเกือบห้านาทีกว่าๆที่เขาอะ กำลังจะอัดให้
กับ น้องแตงโมตอนเวลาร้องเพลงเนี่ยคือมันใน ช่วงเวลานั้น มันก็มี
คือมันก็มีผู้ชายเข้ามาพูดว่าจะไปหาผู้ใหญ่แล้ว
กติกได้บอกไหมพี่ว่าผู้ใหญ่ที่ที่จะพาไปหาเนี่ยคือใคร
กระติกบอกแต่ผมรู้แล้วว่าเขาเป็นใคร
เขาก็มีคนที่มีชื่อเสียง
แล้วเป็นเป็นคนที่แบบ

ถ้าบอกชื่อไปนี่คือทุกคนรู้จักไหมคะ
บอกชื่อไปก็ทุกคนรู้จักเลย

เป็นคนมีสีนี่สีไหนพี่

ข้อมูลมาเรื่อยนี่คนที่ได้ฟังอาจจะฮะ

นี่ระหว่างที่พี่ปอเล่าข่าว

อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากคุณราชาไฮเดอร์

คือมาจากการบอกเล่าเพียงอย่างเดียว
ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะเป็นความจริงหรือไม่
แต่ทีมข่าวก็เอาเบอร์โทรศัพท์มือถือที่นายราชา
อ้างว่าโทรศัพท์ไปหาบุคคลที่ชื่อว่ากติก

ไปยังพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ซึ่งเปิดเผยว่ายังไม่เห็นนะ
คือทางตำรวจยังไม่ได้เห็น แต่อย่างใดค่ะ อืม
ขณะที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่าถ้าแชทที่หลุดออกมาเป็นแชทปลอมที่สร้างขึ้น
และทำให้กระติกเสียหายก็สามารถดำเนินคดีได้นะคะ
ตามพรบคอมพิวเตอร์ฐานทุจริตบิดเบือน
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งก็มีโทษจำคุกห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

แต่ถ้ามีข้อมูลจริงแนะนำเลยส่งไปให้ตำรวจสพนนทบุรีซะนะคะ